สำหรับอ๊อฟปองศักดิ์กับรักครั้งใหม่

ถ้าเกิดว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างไปนะคะ
ก็เปิดตัวกันไปให้ได้รู้กันไปเลยละกัน
นี่แหละค่ะเขาเปิดตัวหวานใจหนุ่ม
เป็นไฮโซด้วยชื่อว่าไฮโซภูมิเตชรุวิจิตร
วดความหวานน้ำตาลเรียกพี่กันไม่ได้หยุดเลยค่ะคุณ
ล่าสุดเขาเก็บกระเป๋าไปเที่ยวทะเลเมาดีฟกันสองต่อสองค่ะ
คุณอ๊อฟก็ได้ปล่อยภาพน่ารักมาให้หลายคนได้อิจฉาตาร้อนกันด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีคนบันเทิงอย่างดีเจต้นหอมค่ะเข้ามาคอมเมนต์
บอกว่าให้ทั้งคู่ใช้เวลานี้อย่างคุ้มค่า
และนักร้องคนดังก็ไม่ขอหยุดหวาน
พร้อมเขียนข้อความว่ารักที่สุดมนุษย์แฟน
แล้วก็แท็กไปหาหวานใจของคุณอ๊อฟด้วยนะคะ
เออก็เปิดเปิดให้รู้กันไปเลยให้ชัดเจนนะคะ
เพราะว่าครั้งก่อนหลายคนบอกว่าพี่อ๊อฟเจ็บมาหนัก
เพราะฉะนั้นถ้ามีความรักครั้งใหม่นี้นะคะ
ก็จะได้เปิดเต็มที่แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาเองก็พร้อมรับกับทุกสถานการณ์นะคะ เออนะคะคุณ เป็นกำลังใจให้กับรักครั้ง